โมงห้าสิบเจ็ดแล้วครับคุณผู้ชมเรามาติดตามวันนี้

อย่าพึ่งสิผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สาม
ให้คุณผู้ชมดูว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
นี่แหละค่ะ ตู่ภพธร เออธรคือธนาธรตู่คือพลเอกประยุทธ์ ตู่ภพธร
วันนี้แล้ววันนี้แล้วรัฐสภาจะดุเดือด
เพราะว่าทุกคนจะยกมือว่าผมจะหนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรี
คือขั้นตอนของการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะคะ
พักที่จะส่งเข้าประกวดส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีส่งเข้าประกวดเนี่ยนะ
ต้องมีสอสอไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า เสียง
พลังประชารัฐมีถึงไหมถึงสิ

หลังจากนั้นต้องมีสอสอยกมือรับรองอย่างน้อยห้าสิบคนถึงไหม

เลขารัฐสภาจะขานชื่อรายคนทั้งสสและสวตามลำดับตัวอักษร
มีสามคำตอบที่ท่านจะต้องตอบ
คือเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียง

ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สว สองร้อยห้าสิบ สว ทดไว้ก่อน

รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหมว่ากลุ่มนั้นเขาจะโหวตให้ใคร
แต่ว่ามันก็น่ากลัวตรงที่ว่ามันจะมีงูเห่าโผล่มาหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูค่ะเพราะว่าเราจะรู้กันเป็นรายคนเลย
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยคุณธนทร
จะมาด้วยแต่มาไม่ได้มาในฐานะสอสอนะ
ทำหน้าที่ไม่ได้ใช่คือตอนนี้ยุติบทบาท
แต่จะมาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

เขามีจุดยืนเขาบอกว่าเขามีวิสัยทัศน์
เมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมมีวิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์ของท่านคือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ผมทำมาแล้วห้าปีผมต้องไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรอีก

เอกประยุทธ์จะไปเป็นประธานเปิดงานวันต่อต้านการค้ามนุษย์

ใกล้กันกับหอประชุมใหญ่ ที โอ ที ที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

เอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมในการประชุมร่วมในวันนี้นะ
ของรัฐสภานะก็มีวาระสำคัญก็คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตอนสักประมาณ สิบเอ็ด โมงครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะจัดรายการสดให้ชมกันด้วย
ซึ่งเจ็ดพักร่วมศัตยาบันจากคั่วของพักเพื่อไทย
มีมติแล้วครับนี่เลยเสนอชื่อนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจแข่งเลยครับ
เป็นคู่ต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็เข้าไปในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐไปแล้วนะครับ
ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยก็บอกว่า
แม้พักเพื่อไทยจะเป็นพักที่ได้รับเลือกตั้งอันดับที่หนึ่ง
แต่ก็ไม่มากพอที่จะฝากกติกาที่บิดเบี้ยวไปได้
จึงมีมติไม่ส่งบัญชีบรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยเข้าไป
โดยเชื่อว่าประชาชนที่สนับสนุนพักจะเข้าใจ
ขณะที่นายธนทรยืนยันครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
พร้อมแสดงวิสัยทัศน์ต่อสมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาหรือไม่ก็ตาม
พร้อมฝากไปถึงพักประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยด้วย
ยังไม่สายเกินไปที่จะมาร่วมหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
ของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคอสช.
ครับ ขอบคุณทุกพรรคที่เห็นเป้าหมายของประเทศ
ที่เห็นอนาคตของประเทศมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง

ผมซาบซึ้งใจและจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ต่อพรรคประชาธิปัตย์ และต่อพรรคภูมิใจไทย
พรุ่งนี้ ผมจะได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ยังไม่สายเกินไปที่ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ และพรรคภูมิใจไทย
จะตัดสินใจ ให้ถูกต้อง

โดยสรุปเขาพร้อมเป็นนายก
คุณดูลักษณะการให้สัมภาษณ์ตอบคำถามการแถลงข่าวของคุณธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีฝากฝั่งประชาธิปไตยในการตอบคำถาม
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพักพลังประชารัฐส่งเข้าประกวดกันบ้าง
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็พยายามที่จะไปเกี้ยวพาราศีนะ
ไปถามท่านว่าเอ๊ะท่านเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
จำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์

เพราะว่ากฎหมายเรื่องของกฎข้อบังคับต่าง
ข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติปี สองพันห้า

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะต้องไปแสดงวิสัยทัศน์
ในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
อีกหนึ่งเรื่องที่นักข่าวไปถาม
ก็คือกรณีที่พักประชาธิปัตย์เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
แสดงจุดยืนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
นายกรัฐมนตรีตอบสั้น
ตอบว่าไงเชิญรับฟังค่ะ ผมเองนั้นก็เชื่อใน
ภาวะของบรรดาท่านสสสว สมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขีดความสามารถประสบการณ์ของท่านประธานรัฐสภาทั้งสองท่าน ก็น่าที่จะทำให้การประชุมในวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นดำเนินการต่อไป ได้ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับ

นะก็อยากให้พูดกันเฉพาะวาระที่กำหนดไว้ในการประชุมนะ

ไว้โอกาสต่อไปแล้วกัน ไม่ใช่เวลาในขณะนี้
อันนี้ก็เป็นท่าทางของ

ค่ะเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ
ท่าทางการให้สัมภาษณ์ยืนยืนคล้าย
ตำแหน่งคล้ายกันแต่ว่ารักษณะท่าทางจะไม่เหมือนกัน
ทีนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าวันนี้เนี่ย
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การเมืองที่สำคัญเนี่ย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝากฝั่งพักเพื่อไทย
ซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเป็นฝากฝั่งพักประชาธิปไตย
แต่ละคนเนี่ยฝีปากดุเด็ดเผ็ดมันทั้งนั้นเช่นนาวาเอกอดุดิตดาคอนทัพ
คุณสุธินคลังแสงจากมหาสารคามนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
คุณภัยจิตศรีวรคารดูฟังแต่ละคนนะโอ้โหขานชื่อมาเนี่ยรับรองว่ามันหยดติ๊งนะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งของพักพลังประชารัฐที่เขาเตรียมส่งลุงตู่เข้าประกวดเนี่ย
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะกับการเตรียมรับน้องของฝั่งฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งวอรูมเลยนะตั้งวอรูมเตรียมที่จะแก้เกมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะเขาประเมินกันว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีน่าจะไม่ใช่วาระเดียวแน่
น่าจะต้องมีการพาดพิงไปถึงพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
พูดถึงเรื่องของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พูดถึงเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีจะต้องมาแสดงในที่ประชุมของรัฐสภา
ซึ่งเป็นสถานที่อันทรงเกียรติเพราะฉะนั้นหัวหน้าพักพลังประชารัฐก็คือคุณอุตมะสาวนายนเมื่อวานนี้
เรียกประชุมแล้วก็มีการเตรียมเลยนะ
วางตัว ยี่สิบ สสเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ ครับ
สสโอ้โหหลายคนเลย

คู่ปรับของคุณช่อ คุณเอ๋ ครับ
คุณปรินาปรินาไกรคุบสสราชบุรี
คุณวีรกรคำประกอบสสจากนครสวรรค์
สองคนนี้แค่เห็นรายชื่อก็ซีดแล้วนะ

ส่วนความคืบหน้าของพักพลังประชารัฐเมื่อวานนี้ค่ะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเมื่อวานนี้เขามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
ร่วมกับห้าพักเล็กก็มีทั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
คุณเต้เหรอ คุณเต้ไปไหนอะ คุณเต้คุณเต้ คุณเต้ไปไหนอะ

เดี๋ยวต้องรอถามนะคะพักพลังท้องถิ่นไทย
ผืนป่าประเทศไทยพักประชาชนปฏิรูป
เมื่อวานประกาศเป็นเสียงเดียวเลยนะคะบอกว่า
หนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับคุณอุตมะ
คุณอุตมะยืนยันเลยนะบอกว่า
พลังประชารัฐมุ่งไปสู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงในสภาพผู้แทนราษฎร
ไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ทีนี้มาดูตัวเลขของสอสอที่พักพลังประชารัฐ

พักดิฉันขออนุญาตนับรวมพักภูมิใจไทย

ว่าจะมาร่วมรัฐบาลตอนนี้นับเสียงได้สองร้อยห้าสิบสี่เสียง
และขออนุญาตรวมเสียงสวไปด้วยสองร้อยห้าสิบเสียง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขามี ห้าร้อย กับ สี่ เสียง

เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกแน่นอนและเข้าวินแล้วนะ
มันก็น่าจะเข้าวินอะนะ ถ้ามารูปแบบนี้นะ

แต่ทีนี้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมที่พักพลังประชารัฐมีการแถลงกับห้าพักเนี่ย

เรามาดูความเคลื่อนไหวของทางฝากฝั่งของพักประชาธิปัตย์ก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเทียบเชิญไปแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานค่ะช่วงบ่ายพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มีการประชุมร่วมกันนะ
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพักแล้วก็สส.
ประชุมตั้งแต่บ่ายมาจนเย็นใช้เวลาห้าชั่วโมงในการประชุม
วิธีการในการประชุมว่าจะร่วมหรือว่าไม่ร่วมรัฐบาล
เขาใช้วิธีการลงคะแนนลับทีนี้เสียงออกมาสลับกันนิดเดียวค่ะ
กับ สิบหก คือนิดเดียวที่ว่าคือตัวเลขสลับกันนะ
เออแต่มันห่างกันอยู่ จำนวนมันห่างกันเยอะค่ะ ซึ่งมีมติว่าจะร่วมรัฐบาล
กับพรรคพลังประชารัฐ เพราะว่าทางฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์
ก็บอกว่าข้อเสนอสามข้อที่ประชาธิปัตย์เสนอไป
ก็ได้รับการสนองได้รับการตอบรับ
อย่างข้อที่หนึ่งเรื่องของนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาตินะคะ
แล้วก็ข้อที่สองคือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูล
ส่วนข้อที่สามเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน
ซื่อสัตว์สุจริตสามารถตรวจสอบได้
นี่เป็นสามข้อที่ว่ากันว่าเอาไปตามพิธีกรรม
แต่ลึกแล้วมีการต่อรองเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีลงตัวนะคะ
มีรายงานข่าวบอกว่าจริงแล้วพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ได้รัฐมนตรีมาแปดตำแหน่งเจ็ดคน
คือสามรัฐมนตรีว่าการสี่รัฐมนตรีช่วย
แล้วอีกหนึ่งตำแหน่งคือรองนายกรัฐมนตรี
ว่ากันว่าคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นี่แหละ
จะนั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
แล้วรัฐมนตรีว่าการอีกสองว่าการ
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

ทีนี้ค่ะพอหลังจากที่มีการประชุมการมติออกมาเรียบร้อยแล้ว

ทางนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ก็มาแถลงนะคะตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้แหละ
แล้วก็บอกว่าไม่ว่าทางพักจะตัดสินใจไปทางไหนแน่นอน
มันจะมีเสียงสะท้อนจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างแน่นอน

แล้วให้ประเทศหลุดพ้นจากความไม่แน่นอนทางการเมือง

ได้ในเรื่องของการเข้าร่วม
เมื่อได้พิจารณาถึงประเด็นแวดล้อมทั้งหมดแล้ว
พรรคจึงได้มีมติตอบรับคำเชิญ
เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
และโดยเหตุผลที่พรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นพรรคแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลนี้
มีมติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อพรรคประชาธิปัตย์มีมติเข้าร่วมรัฐบาล
จึงได้มีมติเห็นควรสนับสนุน
ตามมติของพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ประกาศมาแบบนี้แล้ว
เราไปดูแรงกระเพื่อมในโลกโซเชียลมีเดีย

เพราะว่าหลายคนก็ทยอยโพสต์ลาออกผ่านทางโลกโซเชียลมีเดีย
เริ่มจากนายสมชัยศรีสุธิยากร
ก่อนอดีตกรกตอดีตผู้สมัครสอสอของพัก
มีการโพสต์เนี่ยค่ะรูปนี้ ก็เขาก็บอกบอกว่า เขาว่าไงฮะ
แนวทางอุดมการมันต่างกันคงต้องขออนุญาตที่จะลาออกจากสมาชิกพัก
ยุติบทบาททางการเมืองในนามของพรรคประชาธิปัตย์
อย่างนายธนัดธนากิจอำนวยอดีตผู้สมัครสอสอ
กทมเขตสิบห้ามินบุรีคณะยาว
ทายาทหมื่นล้านเครือโนเบิลเนี่ยก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกัน
รวมถึงนายพระฤทธรัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์
ทายาทคณะราชก็มีการประกาศผ่านเฟซบุ๊กลาออก
มีนางสาวนัทธิกาโลวีระ แล้วก็นายทัชชนกลิ่นชำนิด้วยนะคะ
ก็คืออุดมการไม่ตรงกันนะนะ
ไปดูนายอภิษฎกันหน่อยซิเป็นยังไง
เมื่อวานนี้นักข่าวโอ้โหวิ่งตามเลยนะนี่นี่ไง
อยากฟังไงอยากได้ยินเสียงไง
คุณอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
นี่นักข่าวก็พยายามไปจี้ถามไปจี้ถาม

เออจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพักไหมเห็นเขาลาออกกันเนี่ย
แล้วในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีจุดยืนอย่างไร
หลังจากที่พักเองก็มีมติร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
แล้วก็หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณอภิษฎตอบยังไงไปฟังครับ
การลาออกจากพรรคเหมือนที่เป็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับอาจารย์ เดี๋ยว นี้ก็ทราบจะได้เห็นอาจารย์ จะได้ทราบนี่คือแปลว่าพรุ่งนี้เราจะลงมติแบบเดียวกับที่พรรคบอก พรุ่งนี้ก็ทราบแล้วครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ก็ทราบแล้วครับ

ยังใช้คำคุ้นชินกันนะฮะนักข่าวก็จะเรียกว่าหัวหน้าหัวหน้า
ก็คืออดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นั่นแหละ
แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากเดินไปเสร็จนะ
เข้ารถแล้วก็รับถุงอาหารแมวลงไปเลย

ไปเลย เพราะว่าท่านเลี้ยงแมวไงใช่

รอดูค่ะคือคุณอภิษฎเนี่ยรายชื่อออ่างไงอยู่ในลำดับที่เจ็ด
เดี๋ยววันนี้พอมีการประกาศชื่อการโหวตจะเป็นยังไง
อย่างคุณชวนคุณชวนเป็นประธานสภาอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ

ยังไงรอติดตามค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกับรายการพิเศษนะคะ
ไทยรัฐทีวีปรับผังใหม่เลยเป็นผังรายการพิเศษ
เกาะติดการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจัดรายการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า

กับสองผู้ดำเนินรายการก็คืออาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นั่นเองนะคะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นบทสรุปนะคะ
ว่าจะได้เห็นโฉมหน้านายกรัฐมนตรีคือเรายังการันตีไม่ได้
เพราะว่าประธานรัฐสภาคือคุณชวนหลีกภัย
ก็ย้ำชัดนะคะว่าสามารถที่จะยาวไปได้
เต็มที่เลยไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย

หรือฝั่งนี้คุณธนทรตู่ครบทรใครชนะก็ว่ากันไป